มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์กระดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดที่นราธิวาส
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตจำนวนมาก
ล่าสุดวันนี้ครับทางด้านขององค์คมนตรีครับมีการลงพื้นที่ลงไป
เพื่อไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องค์คมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชุปธรรม
เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ที่ประสบภัยเหตุการณ์กระดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดนะครับ
วันนี้ก็เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
โดยนำไปทั้งหมดสามร้อยห้าสิบชุดครับ
โดยมีประชาชนที่เดือดร้อนทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คน
จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน เสียชีวิต สิบสอง คน และบาดเจ็บ สองร้อยเก้า คน
ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไงโกลกสิบคน
และมีการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลืออีกหกร้อยยี่สิบคนนะครับ
ล่าสุดก็มีการประกาศให้เป็นเขตประสบสาธารณภัย
มีการเปิดศูนย์พักพิงที่สนามกีฬามูโนะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว
แล้วเปิดครัวพระราชทานปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนทานวันละสามมื้อครับ
โดยมีการระดมกำลังทหารตำรวจจิตอาสาไปทำความสะอาดหรือถอนฟื้นฟูและซ่อมแซมส่วนที่เสียหายต่อไปด้วย
ขณะที่โรงเรียนบ้านมูโนะอาคารเสียหายไปห้าหลังด้วยกันครับ
มีทั้งอาคารอเนกประสงค์อาคารจริยธรรมบ้านพักครู ห้องพักนักเรียนนะครับ
มีนักเรียนบาดเจ็บจากที่นี่ ยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็มีการประกาศหยุดการเรียนการสอนยาวไปถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
องคมนตรีได้มีการเชิญกระแสพระราชดำรัฐความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
หน่วยงานติดตามช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด
ฟื้นฟูสุขภาพกายสุขภาพใจขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
และมอบเงินสงเคราะห์แก่ญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้ามราย
โดยได้มีการเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจและเชิญสิ่งของพระราชทาน
มอบให้แก่ประชาชนถึงที่บ้านครับ
พร้อมกับไปดูความเสียหายที่กระดังเก็บดอกไม้เพลิงที่ระเบิด
พบว่าอาคารพังเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็มีเศษซากปรักหักพัง

ส่วนที่จุดเกิดเหตุระเบิดกระดังดอกไม้ไฟในพื้นที่บ้านมูโนหมู่หนึ่ง
ที่อำเภอสุไงโกลกก่อนหน้านี้ผู้นำศาสนา
ขอพรละหมัดอายัดให้กับดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิต
โดยร่วมกันสวดดูอาครับนะฮะ
เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับครอบครัวผู้ที่สูญเสียส่วนใหญ่ก็ยังคงทำใจไม่ได้
ซึ่งขณะประกอบพิธีก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของเจ้าของโกดังที่เกิดพลุระเบิดขึ้นมา
ทางตำรวจก็บอกว่ายังไม่มามอบตัวนะคะ
แล้วก็จะให้เวลาแค่วันนี้นะคะ
ถ้าไม่มาจะมีการออกหมายจับแล้วค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่สถานีตำรวจภูทรมูโนะนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็มาปักหลักเฝ้ารอ
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้านะคะ

ก็มีกระแสข่าวค่ะว่าเจ้าของโกดังพลุคือนายสมปอง
หรือที่เรียกกันว่าเฮียสวัยและนางสาวปียนุชหรือเจ๊หลินเนี่ย
จะมาพบตำรวจตอนสิบโมงเช้า
แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมานะคะ
ตำรวจบอกว่าก็จะให้เวลาตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มาจะมีการพิจารณาขอสารออกหมายจับ
ซึ่งบางกระแสก็รายงานบอกว่าตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะวันนี้ทางตำรวจสภ.มูโนะจัดชุดพนักงานสอบสวน
ให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากโกดังพลุระเบิดได้เข้ามาแจ้งความนะคะ
ก็มีคนเริ่มทยอยเดินทางเข้าแจ้งความกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระบุว่าตำรวจน้ำดีจากสุไหงโกลก บอกมาหลังไมค์ว่า
อยากเห็นเจ้าของได้รับโทษให้สาสมและอยากให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ
ในนี้ก็รวมทั้งภูมิกับตำรวจสภ.มูโนะรวมถึงในอำเภอด้วยนะคะ
เพราะว่าปล่อยประละเลยให้มีพลุดอกไม้ไฟประทัดอยู่ในเขตชุมชน
แถมยังมีการจ่ายสวยหนักมากปล่อยให้คนเหล่านี้ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่จนถึงรุ่นหลาน
ที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์ระเบิดแบบนี้ระหว่างขนข้ามเรือไปประเทศเพื่อนบ้าน
จนมีคนงานตายแต่เรื่องก็เงียบไป
นอกจากนี้ค่ะทางเพจก็ยังฝากให้ตรวจสอบบัญชีบริจาคช่วยผู้ประสบภัย
ผ่านบัญชีจังหวัดนราธิวาสโดยนะคะตั้งคำถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่า
ความช่วยเหลือนั้นจะถึงมือผู้ประสบภัยมูโนะจริงนะคะ
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
สสก้าวไกลค่ะนายวิโรธลักษณะอดีศร
วันนี้ก็โพสต์ถึงเหตุระเบิดที่มูโนะเช่นกันนะคะ
พูดถึงประเด็นการจ่ายสวยในพื้นที่ค่ะ
คุณวิโรธมองว่าจะตัดตอนคดีแค่ดำเนินคดีเจ้าของโกดังไม่ได้
เพราะว่าเรื่องนี้คนในตำบลมูโนะเขารู้ดีว่า
ในพื้นที่มีการเรียกรับผลประโยชน์มีการรีดไถรังแก่ประชาชน
แล้วการเก็บสวยเนี่ยก็เก็บแล้วก็ส่งนายกันเป็นทอด
คุณวิโรธเปิดเผย เปิดอักษรย่อคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
นะคะแล้วก็บอกว่าคนระแวกนั้นรู้กันดี
ว่าคนคนนี้มีหน้าที่เก็บสวยธุรกิจสีเทาในมูโน
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหนีภาษีการค้ามนุษย์ยาเสพติด

ซึ่งคุณวิโรธบอกว่าเตรียมนำประเด็นนี้ค่ะ
อภิปรายในที่ประชุมสภาวันที่ สาม สิงหาคมนี้
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ปัญหาในพื้นที่ค่ะ